ขยับต่อไปดูความเคลื่อนไหวการเมืองสั้นๆจริงๆเมื่อวานนี้

ในประเทศไทยเนี่ยไม่ถึงกับจัดใหญ่โต

มีเซอร์ไพรส์บรรดาพี่รถตุ๊ก
ไปปิดป้ายเนี่ยติดป้ายอดีตนายกยิ่งลัก

อะไรนะแฟนดอม แฟนดอมคือแฟนคลับ คืออะไร
ที่เป็นลักษณะอาณาจักรเหมือนคิงด้อม
อย่างนี้เลยฮะ เรียกว่าแฟนดอม ก็เลยเป็น
แฟนด้อมเขาจัดทำให้พี่ตุ๊กตุ๊กอะ
ใครมาจ้างก็ดำเนินการอยู่แล้ว
ก็ไปจอดอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพง

บอกเห็นอย่างนี้เหมือนเซอร์ไพรส์มาก
ขอบคุณมากการเซอร์ไพรส์อย่างนี้
นี่คือช่วงเช้าจนถึงบ่ายเย็น

ตำรวจรถไฟนพวงศ์เข้ามาหาพี่ตุ๊ก
โอ้โหคราวนี้ปิดป้ายเปลี่ยนป้ายกันแทบไม่ทันเหมือนกัน
ให้เหตุผลไหมคะ ให้เหตุผลไหมว่าทำไมให้เอาป้ายออก อะไรนะฮะ

เดี๋ยวคนที่จะใช้บริการเนี่ยมันก็อีหลักอีเหลือไง

ตำรวจเขาเป็นห่วงนะตำรวจรถไฟเขาเป็นห่วง
จากนั้นมาแม่มดมดดำคชาพาก็โพสต์รูปอดีตนายกปู
นายกยิ่งรักฮะโพสต์ข้อความกอดเอวอดีตนายกยิ่งรัก
แล้วก็ข้อความคือ Happy Birthday ขอให้นายกปูมีแต่ความสุข
กายสุขใจโพสต์ค่อนข้างยาวเลยนะฮะนี่คือความสนิทสนมของพี่มดดำกับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ